ท่านผู้ชมครับสถานการณ์โควิดสิบเก้าในช่วงเวลานี้นอกจากเรื่องการเดินหน้าฉีดวัคซีนแล้วเนี่ย
การตรวจคัดกรองเชิงรุกนี่ก็สำคัญมากจำเป็นมากนะฮะโดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงต่างนะครับ
ตอนนี้ปฏิบัติการไทยรัฐฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ตรวจหาเชื้อเรายังเดินหน้าอยู่นะครับ
ล่าสุดคุณจิตสุภาวัชรพลเจ้าหน้าที่บริหารสายงานกลยุทธ์ไทยรัฐกรุ๊ปนะครับ
ได้เปิดเผยถึงการระดมทุนสนับสนุนโครงการนะครับ
ตอนนี้พันธมิตรภาคเอกชนได้สนับสนุนเพิ่มเติมให้กับเรานะครับ
ได้แก่บริษัทกสิกรไลน์จำกัด สามหมื่นห้าพัน บาท
บริษัทเซฟทีคัทประเทศไทยจำกัด สองหมื่น บาท
บริษัทสยามคูเบอร์ต้าคอปอเรชั่นจำกัด ห้าหมื่นบาท
แล้วก็ยังมีประชาชนที่แสดงความจำนงร่วมสนับสนุนเข้ามาในทุกวันนะครับ
ตอนนี้รวมแล้วทั้งหมดก็สามสิบสองล้านกว่าบาทแล้ว
นอกจากเงินสนับสนุนโครงการแล้วนะครับ
ยังมอบชุดตรวจให้อีก หนึ่งพันห้าร้อย ชุดตรวจนะครับ
วันนี้เราได้ส่งมอบชุดตรวจไปยังสำนักอนามัยกรุงเทพมหานคร
แล้วก็สปสชและอีกสิบสามจังหวัด
ผ่านทางสาธารณสุขจังหวัดอีก สี่หมื่นสามพันห้าร้อย ชุด
ให้กับมูลนิธิสหทัย หนึ่งพันห้าร้อย ชุด

เพื่อนำไปตรวจให้กับวัดต่างด้วย
เรายังส่งมอบให้กับโรงพยาบาลราชวิถี สามพันสองร้อย ชุดนะครับ
โรงพยาบาลเลิศสิน สามพันสองร้อย ชุด

มารับการตรวจในโรงพยาบาลให้ได้มากขึ้น

ส่งให้กับสำนักอนามัยกรทมอีก สองหมื่นห้าพันหกร้อย ชุด
นำไปใช้ในการตรวจของสำนักอนามัย
แล้วก็ส่งให้กับโรงพยาบาลในสังกัดกรทม.
ซึ่งนับจากวันแรกที่เราเริ่มโครงการนี้ขึ้น
ได้รับการสนับสนุนจากพันธมิตรมากมายนะครับ

ที่เราส่งมอบล็อตแรกไปเนี่ยเมื่อนับรวมแล้ว
ไทยรัฐกรุ๊ปและพันธมิตรภาคเอกชน
นำส่งชุดตรวจไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พันห้าร้อย ชุดนะครับ
เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศส่งมอบชุดตรวจนะครับ
ที่โรงพยาบาลเลิศสินนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ฮะนายแพทย์ชัยโรธ
เอื้อภัยโรธกิจรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลเลิศสินนะครับท่านมารับมอบ
แล้วก็บอกว่าที่ผ่านมาโรงพยาบาลเลิศสินก็ตรวจหาเชื้อนะ
คือตรวจได้วันหนึ่งก็หนึ่งร้อยยี่สิบคนซึ่งแน่นอนว่ามันมีค่าใช้จ่าย
ทางโรงพยาบาลเองเนี่ยก็รู้สึกหดหูใจไม่น้อย
คือบางวันประชาชนมาเนี่ยประชาชนก็ไม่ค่อยมีทุนทรัพย์
แต่ก็จำเป็นจะต้องมาตรวจใช่ไหมฮะทีนี้พอมันต้องมีค่าใช้จ่าย
บางคนก็ไม่ได้ตรวจ ชุดตรวจรับผิดเทสถือว่าจำเป็นมาก
จะช่วยประชาชนทุกคนเนี่ยเข้าถึงการตรวจได้เพิ่มมากขึ้น
ยืนยันว่าแม้จะเป็นการตรวจแบบรับผิดเทส แต่ถ้าใครมีผลเป็นบวก
ถ้าโรงพยาบาลเลิศสินเนี่ยพบว่ามีผลเป็นบวกจะประเมินให้ว่าอยู่เกณฑ์ไหน
ถ้าพบว่าแบบโอ้โหเป็นกลุ่มสีเหลืองจะเข้าสีแดง
อันนี้ถือว่าหนักแล้วจะรับตัวเข้ารักษาทันที
ก็ทำให้คนไข้สามารถรู้ผลเบื้องต้นได้ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ตาม
ก็ยังช่วยได้ระดับหนึ่ง ไทยรัฐกรุ๊ปก็ต้องขอขอบคุณพันธมิตรภาคเอกชนทุกท่านด้วยนะครับ
ที่มาร่วมโครงการด้วยกันครับปฏิบัติการไทยรัฐฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ตรวจหาเชื้อ
รวมทั้งประชาชนทุกท่านด้วยที่สนับสนุนโครงการตอนนี้ก็ยังร่วมกันได้ต่อนะครับ
บัญชีอยู่ที่หน้าจอนะครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะร่วมกันฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้นะฮะ ค่ะ